คุณผู้ชมคะมีคลิปคลิปหนึ่งโด่งดังมากในโลกออนไลน์
สองสามวันนี้ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมและคุณสุภาษาราได้เห็นแล้ว
คุณยายอายุเจ็ดสิบห้าปีที่ชุมพรค่ะที่บ้านไซตู
แกไปจับงูเห่ามือเปล่าแล้วเนี่ยเวียงไปเวียงมาแบบนี้ประหนึ่งว่าสนิทกับงูเห่าตัวนี้
เนี่ยคุณผู้ชมแล้วชาวบ้านเนี่ยก็บอกว่ายายวางลงวางลงแกก็แบบ
ไม่ใช่ภาษามนุษย์ภาษาคนนะคะ
แกพูดภาษาอะไรดิฉันก็ไม่เข้าใจพยายามที่จะฟังนะ
คือเป็นคนใต้เป็นคนใต้เหมือนกัน
พยายามแล้ว พยายามคิดว่าแกพูดใต้แต่เปล่าเลยค่ะ

แล้วนักข่าวของเรานะลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคุณยายประณีตเนี่ย
คุณยายบอกว่าตอนนั้นก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะ
ว่าตัวเองไปจับงูเห่าด้วยมือเปล่า
ไม่รู้เหรอ ไม่รู้ตัวจริง
คุณยายประนีตชื่อจริงว่านางประนีตแก้วบางตูอายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะ
ชาวบ้านเรียกกันว่าหมอนีดหมอนีด
อาศัยอยู่ในหมู่บ้านไซตูตำบลวิสัยเหนืออำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
คือยายนีดเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าแกเป็นหมอพื้นบ้าน
ได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบโรคศิลป์สาขาการแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์ทางเลือก
ด้านการรักษาโรคภูมิแพ้ไซนัสฤทธิ์สีดวงแผลที่ถูกงูกัดเรื้อรัง
ใช้วิธีคือพ่นสมุนไพร
ชาวบ้านในพื้นที่เรียกกันว่าหมองูประจำหมู่บ้าน
คนที่มารักษาแกเนี่ยนะก็มีทั้งคนในพื้นที่แล้วก็คนต่างจังหวัดดูนะ
มีใบประกอบโรคศิลป์ด้วยเอามาโชว์กับผู้สื่อข่าวแบบนี้
นิดเล่าให้ฟังต่อบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
คลิปที่เราเห็นกันเนี่ยเกิดขึ้นเที่ยงวันเสาร์ที่ผ่านมา
ระหว่างที่เธอกำลังจะเดินออกมาหน้าบ้าน
เธอบอกว่าตอนนั้นไม่รู้ตัวเลยนะ
ว่าตัวเธอเองวิ่งไปคว้าคองูเห่าด้วยมือเปล่า
โอ้โห หมอนิดบอกว่าเชื่อว่าตอนนั้นเนี่ยหมองูเข้าสิงร่าง
ก็เลยทำให้คุณยายไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำอะไรลงไป
ฉันทำอะไรลงไปมารู้ตัวอีกทีคือ
เหตุการณ์นี้มันจบลงแล้วมันอวสารแล้ว
มีชาวบ้านมาเล่าให้ฟังก็เลยว่าอ๋อเหรอ
ฉันจับงูเหรออย่างนั้นเหรอแล้วคลิปนี้คุณยายบอกว่ามาเห็นทีหลังนะ
เห็นด้วยว่าตัวเองเนี่ยจับงูเห่ามือเปล่าแบบนี้
ฟังเสียงหมอนิดกันหน่อยค่ะ
ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวจริงๆไงหนูกลัวกับตายอะยายกลัวโอ้ย กลัวแต่ว่าทำไปโดย
ไม่รู้ตัว อืม ทำไม่รู้ตัวเลย พอพอมันมาปุ๊บพอ พอกลัวปุ๊บ จับได้แล้วอะ มันจับได้แล้วแล้วกูมอข้าแล้วไม่รู้เรื่องแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้ตัว เนี่ยเห็นไหม
ดิฉันเป็นคนใต้คุณยายก็เป็นคนใต้พยายามฟังนะ

อย่างนี้ฟังเข้าใจไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวว่าไปจับงู
คือคุณยายบอกไม่รู้ตัวว่าไปจับงู

ตัวแกเองเป็นคนที่กลัวงูมากนะ

คุณยายชิลเวอร์ชิลมาก
คุณยายบอกว่าตั้งข้อสังเกตแต่ก็แปลกนะ
พอเจองูทีไรก็มักจะเกิดอาการหมองูเข้าสิง
วิ่งเข้าไปจับงูในลักษณะแบบนี้ทุกครั้ง
ตอนนั้นก็ไม่รู้สึกตัวจริงที่ผ่านมา
จับงูมือเปล่ามาแล้วค่ะห้าสิบห้าตัว
เป็นงูเห่ายี่สิบห้าตัว

แล้วมีพิษอะเป็นงูกระปะงูกระปะ
พิษร้ายแรงด้วยงูกระปะด้วย
งูเขียวหางไหม้แล้วงูชนิดอื่น
รวมไปรวมมาห้าสิบห้าตัว

ก็เคยถูกงูเห่ามันฉกมันกัดนะ
มันกัดมือไม่ต่ำกว่าห้าสิบครั้ง
แต่ก็ไม่มีอาการใดเกิดขึ้น

ไม่รู้จะผูกตรงไหนดีอะค่ะเชือกน่าจะตายไปแล้ว
แล้วก็ไม่เคยไปรักษาที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ

ชื่อว่านายวราวุฒิเชิงไกรยัง

เห็นยายนี่จับงูในลักษณะนี้
มานานจนเป็นเรื่องชินตาไปซะแล้ว
แต่ที่ชาวบ้านออกมาห้อมล้อมในวันนั้นเนี่ย

เพราะกลัวว่ายายจะถูกรถชน
ยายเดินไปตามถนนเห็นใช่ไหมคะ
เดินไปไกลเกือบครึ่งกิโลเมตร

ยายแกจับงูมาแล้วสองครั้ง
ก่อนหน้านี้จับคือหกกรกฎา

เอางูเห่าไปพันคอแบบนี้